ช้างหรือต้นสมพงศ์นะครับสองต้นนี้มันยืนคู่กันมาสี่ร้อยปีแล้วที่สำคัญครับ
นายงจังหวัดตรังนะครับยืนเรียงกันวัดขนาดลำต้นของต้นมันช้าง
ต้นสมพงศ์นี่แหละซึ่งยืนต้นคู่กันนะฮะ
เชื่อกันว่าต้นหนึ่งนะฮะเป็นต้นตัวผู้อีกต้นเป็นต้นตัวเมีย
แต่ละต้นมีอายุประมาณสามถึงสี่ร้อยปีแล้วก็ยังคงยืนตรงาน
ลำต้นทรงสวยสมบูรณ์ทีเดียวแข็งแรงชาวบ้านก็ใช้หลบแดดหลบฝนนะฮะ
มาหลายชั่วอายุคนแล้วชาวบ้านยืนกางแขนจับมือกัน
ต้นแรกที่ใหญ่เนี่ยที่เขาบอกเป็นตัวผู้เนี่ยต้องใช้สิบหกคนนะครับ
วัดได้สามสิบสองเมตรนะฮะส่วนอีกต้นเนี่ยใช้คนโอบถึงสิบสี่คน
วัดความกว้างเส้นรอบวงได้ประมาณยี่สิบแปดเมตร
คือตาจันเนี่ยนะฮะเป็นชาวบ้านที่มาจับจองที่
เพื่อทำการเกษตรตั้งแต่สมัยบรรพรุษ
บรรพบรุษหรือว่าสองร้อยปีมาแล้วได้เล่าต่อกันมา
ปัจจุบันเป็นมรดกถึงลูกหลานเป็นรุ่นที่ห้าแล้ว
แต่ยังเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านร่วมกับพัฒนา
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
แล้วก็ช่วยกันสร้างฝ่ายชะลอน้ำเอออันนี้ดีใกล้กับต้นมันช้าง
แล้วก็ปลูกป่าธรรมชาติเพิ่มขึ้นด้วย
ช่วยกันดูแลไม่ให้คนในหรือคนนอกเข้ามา ตัดโค้นก็ไม่ได้
จะมาขีดจะมาเขียนจะมาวาดรูปอย่าเลยนะครับ
มันจะทำให้ต้นมันช้างยักษ์สองต้นนี้เสียหาย
ในอนาคตเขาจะเชื่อมโยงเอออันนี้อันนี้
มันจะเป็นท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แล้วยังไงฮะ
เขาจะเชื่อมโยงพื้นที่สวนผลไม้ของหมู่สองหมู่สี่หมู่ห้า
คราวนี้มันจะเดินได้ยาวดิได้เที่ยว
ผ่านสวนผลไม้ที่ตะบนช่องนะฮะ
เดี๋ยวจะสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านนะฮะ
เข้าใจคิดชื่นชมชุมชน ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนไป
มีเลขไหม ไม่มีมาผิดสวนแล้ว ไม่มี
นี่ไงจำนวนคนไง ต้นใหญ่สิบหกคนโอบ
ต้นเล็กสิบสี่คนโอบ อ่า ไม่ธรรมดา พักค่ะ